คุณผู้ชมฮะดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะกระบะแต่งซิ่งสอง

ทีนี้เขาท้าทายกันด้วยการยังไงรู้ไหมคุณ
แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่กันจนควันดำ
ฟุ้งถนนเลยคุณผู้ชมไปดูนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะเขาทะเลาะกันมาจากไหนไม่รู้ฮะ
สีบอลเงินเนี่ยนะฮะรถกระบะคันนี้ก็เบิ้ลเครื่องใส่ก่อนเลยนี่มีไอเสียเนี่ยดำฟุ้งเลย
และทีนี้สักพักหนึ่งคนขับรถกระบะสีบรอนเงินเนี่ยก็ลงจากรถมายืนเท้าสะเอว
ด่าคนขับรถกระบะสีเขียวดำนี่ลงมาแล้วแล้วก็ยืนด่ากันแบบนี้นะฮะ
สักพักหนึ่งกระบะสีเขียวดำเอาบ้างสิเออรถกูก็แต่งเหมือนกันมีควันดำได้เหมือนกัน
ก็เบิ้ลเครื่องเหมือนกันนะฮะคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านบอกโอ้โหต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะ
พอกระบะทั้งสองคันได้ยินเสียงไซเรนจากรถของตำรวจนะฮะก็ขับหนีกันไปนะฮะ
แต่ก่อนไปเนี่ยก็อย่างที่บอกคันเขียวเนี่ยก็ขอเบิ้ลเครื่องปล่อยควันดำปิดท้ายซะหน่อยนะครับ
คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเอามาแชร์ไว้ในโลกโซเชียลระบุข้อความว่ากลางเหลือเกินถนนนะคะ
ไม่ใช่ที่มาอวดเบ่งแสดงศักดามีปัญหาก็คุยกันอย่าทำแบบนี้
แล้วก็ระบุพิกัดว่าเกิดขึ้นในตำบลมาบตาพุธที่อำเภอเมืองระยองนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่แหละครับ
โดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกโอ้โหเห็นกันเยอะเลยเนี่ยชาวบ้านร้านรวงร้านตลาดแถวนี้เห็นกันหมดแล้วนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดการเบิ้ลเครื่องท้าทายกันเนี่ยนะฮะ คือมีการขับรถตัดหน้ากันมาก่อน อ๋อ
ซึ่งชาวบ้านบอกสงสัยไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันมาจากไหนนะแต่คงไม่พอใจกันแหละนะฮะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหถ้าจะทะเลาะกันกลางถนนแบบนี้นะอย่ามาแสดงท่าทีอย่ามาแสดงกิริยาแบบนี้เลยนะครับ
มันจะไม่ดีแล้วมันจะลามไปถึงเรื่องของการชกต่อยแล้วก็มีเหตุอะไรที่มันอันตรายต่อชีวิตมากกว่านี้นะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งการมาเบิ้ลเครื่องแล้วก็เสียงดังแบบนี้ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบและรถก็ติดยาวด้วยนะฮะ
ไม่ถูกต้องเลยครับไม่ถูกต้องเพราะมันจอดฝั่งสองคันเลยฝั่งถนนนะนะรถก็ติดยาวเลยผมก็เดินไปบอกเขา บอกไอ้คันสี สีเขียวนะบอกว่าให้เลื่อนรถลงหน่อย เขาใส่ผมเลยโวยวายจะล่อผมไม่ได้
เขาเอามอไซค์มาเบิ้ล ใช่ตอนตอนทุ่ม ทุ่มเศษหนหนึ่ง
แล้วก็สองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบหนหนึ่ง แล้วก็เที่ยงคืนกว่า
คืนนี้เหรอ ครับผม
แต่มาในรูปแบบรถจักรยานยนต์มาประกาศศักดาให้ชาวบ้านได้รู้

ว่ามาเบิ้ลเครื่องตอนทุ่มตอนสองทุ่มตอนเที่ยงคืน

ก็ฝากไปถึงตำรวจในพื้นที่ดูแลหน่อยนะครับ
เขาคิดว่าแข่งกันเบิ้ลเครื่องใครควันดำเยอะกว่าคนนั้นชนะเหรอคะ?

นั่นน่ะสิเป็นมลพิษอีกต่างหากคุณผู้ชม